กรณีที่เป็นชายวัยห้าสิบเจ็ดปีเสียชีวิตบนรถไฟ
ก็เนี่ยเป็นประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ มาตรการการคัดกรองเป็นยังไง
ดีหรือเปล่าทำไมปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ติดโรคโควิดเดินทาง
แล้วก็เสียชีวิตบนรถไฟได้คุณผู้ชมเหล่านี้แหละ
ถูกตั้งคำถามว่าคุณประกาศเคอร์ฟิลล์แต่มาตรการคัดกรองไม่ดี
รวมถึงไม่มีการตรวจเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
ที่เสียชีวิตเป็นรายที่สิบสามของประเทศไทยเนี่ย
ย้อนกลับไปมาจากปากีสถานไปสนามบินสุวรรณภูมิ
ขึ้นรถไฟที่บางซื่อต้นทางหลังจากนั้นก็เดินทางเรื่อยไป
จุดที่น่าสนใจระหว่างทางก็คือสถานีรถไฟหัวหิน
เพราะจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมรองนายกเทศมนตรีหัวหิน
เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยคืออาการไม่ค่อยดีให้มาดูหน่อย
รองนายกเทศมนตรีไปพร้อมกับพยาบาลตำรวจรถไฟเจ้าหน้าที่รถไฟ
ไปตรวจวัดไข้ผู้ชายคนนี้เอ้าแสดงว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วย
แล้วคุณคะคนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยคือน้องพยาบาล
รองลงมาก็เป็นตำรวจรถไฟจากนั้นก็เป็นตัวรองนายกเทศมนตรีหัวหินค่ะ
เรื่องนี้นะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
ก็คือคุณมนตรีชูผู้มีการโพสต์ภาพภาพนี้แหละค่ะ
ขณะที่ไปร่วมตรวจผู้ชายคนนี้วัยห้าสิบเจ็ดปีเสียชีวิต
จุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ยคือทัพสแก่
แต่จุดที่รองนายกเทศมนตรีหัวหินไปตรวจคือสถานีรถไฟหัวหิน
เวลารถไฟจอดเนี่ยเขาก็มีช่วงเวลาไม่นานนะคะคุณผู้ชม
รองนายกก็เลยบอกว่าพอขึ้นไปไปตรวจตอนนั้นไม่มีไข้ไง
สักถามได้ไม่นานเพราะระยะเวลาที่รถไฟเนี่ย
แค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีได้พูดคุยกันแค่นี้
คือไม่ได้อะไรมากไปกว่านี้ค่ะรู้ว่าผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตรายเนี้ย
เป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอพูดน้อยผู้ป่วยตอนนั้นเนี่ย
รองนายกก็ถามแล้วนะถามว่าจะพักไหมเขาบอกว่าไม่ยอมพัก
หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปจนกระทั่งเสียชีวิต
เอาล่ะคุณผู้ชมคนที่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตรายนี้
ก็ต้องมีการถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะผู้ชายคนนี้ต้นทางที่สถานีรถไฟบางซื่อเนี่ยตั้งใจไอ
ตั้งใจจามใส่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอีกคนที่ไปซื้อตัวหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กลุ่มเพื่อนเรียกผู้ตายว่านายช่างปยา
เพราะเป็นคนเรียนเก่งได้ทุนไปเรียนจบวิศวกรรม
เครื่องกลที่สหรัฐอเมริกาเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสามสิบต้น
ขาหักหัวเข่าเสียเพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มเป็นคนเงียบ
เป็นคนที่นิสัยดีมากถึงมากที่สุดคนหนึ่ง
ส่วนกรณีที่หลายคน ตั้งคำถามว่าจงใจที่จะไอหรือจามหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยคนขากระเพกกระเพกอะแล้วถือไม้เท้าข้างหนึ่งอะ
มันก็ยากที่จะเอามือมาป้องปากตัวเองเพื่อไม่ให้ไอ้ ฝุ่นละอองเนี่ย
ฝอยละอองเนี่ยมันไปกระเด็นใส่คนอื่นใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้มองในมุมนี้หน่อยนะคะ
ก็ มองโลกในแง่ดีเพื่อนของผู้ตายอยากให้มองแบบนั้นเนาะ
แล้วทางผู้ชายที่เขาถูกไอใส่เองเขาก็บอกว่าผมว่าไม่น่าใช่

อย่างไรก็ตามทุกคนนะคะที่ใกล้ชิดนะคะกักตัวสิบสี่วัน
และหลังจากกักตัวอย่าลืมนะคะตรวจโรคเพิ่มอีกที
นี่ไงถึงบอกว่าระยะห่างเนี่ย

ถ้าคุณเข้าใกล้ระยะเกินกว่าหนึ่งเมตรสำหรับผู้ที่ป่วยนะ